วันนี้ต้องลุ้นเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่เป็นข่าวไปเมื่อสักครู่นี่แหละ
แต่ว่าขอเอามาขีดเส้นใต้
ให้เห็นความชัดเจนอีกทีหนึ่ง
ว่าเราจะตามเรื่องไหนยังไง
เพราะวันนี้เป็นการประชุมคอรมอนัดแรก
หลังการอภิปรายแถลงนโยบายในสภา
วันนี้ก็ทั้งนายกและรัฐมนตรี
ก็อาจจะอยู่ในภาวะง่วง
เมื่อคืนเนี่ยสภาเลิกเอาตีหนึ่งกว่า
กว่าจะถึงบ้านก็เกือบตีสอง
อาจจะได้นอนกันตีสองกว่าตีสาม
แต่ว่าก็คงตื่นเต้น
เพราะเป็นการประชุมคอรมออย่างเป็นทางการนัดแรก

ที่เป็นข่าวไปแล้วเมื่อสักครู่
แล้วเป็นเรื่องที่ผมขีดเส้นใต้ไว้ก่อนหน้านี้

หนึ่ง ลุ้นเรื่องการลดราคาน้ำมัน
สองลุ้นเรื่องการลดค่าไฟ
สาม ลุ้นเรื่องการพักหนี้เกษตรกร
นี่เป็นสามเรื่อง ที่ประชาชนเดือดร้อนเขารอกันอยู่
ว่ารัฐบาลจะทำได้เมื่อไหร่อะไรยังไง
ประเด็นถามมาก็คือ
แล้วมันจะลดได้มากได้น้อยแค่ไหน

นอกจากอยากรู้ว่าลดหรือไม่ลดแล้วลดได้มากได้น้อยแค่ไหน
อันนี้ต้องรอคำตอบตอนบ่ายครับ

นายกเศรษฐาเนี่ยตอบคำถามเมื่อวานว่า

ลดเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าลดอย่างมีนัยยะ
แต่ในความหมายความรู้สึกของประชาชน
นายกต้องรู้นะครับว่า
เขาคิดว่าต้องลด ไม่ใช่ลดพอเป็นพิธี
ไม่ใช่ลดแบบแก้บนไม่ใช่ลดลงมาจิ๊บจ้อย
แต่ต้องลดให้สมน้ำสมเนื้อกับตอนที่ขึ้นราคา
ไม่ว่าค่าไฟหรือค่าน้ำมัน
ฉะนั้นอย่างน้อยก็ลดลงมาให้สมกับที่พักเพื่อไทย
โฆษณาหาเสียงไว้ ในช่วงก่อนเลือกตั้ง
ว่าจะลดอย่างนั้นอย่างนี้ลดให้เร็ว
เฉพาะค่าไฟเนี่ยนะ ค่าน้ำมันเนี่ย ก็อีกแบบหนึ่ง
ค่าไฟเนี่ยทุกบ้านเดือดร้อนหมด
นักข่าวก็เลยพยายามเจาะถามเรื่องค่าไฟ
คำตอบที่ได้จากคุณเศรษฐาคือนักข่าวถามว่า
จะลดลงมาที่จะทำให้ประชาชนรู้สึกได้ไหม
คือรู้สึกได้คือว่าไม่ใช่ลดแค่จิ๊บจิ๊บจอย
นายกตอบว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นนี่ น่าจะเป็นเช่นนั้น
นักข่าวเขาพยายามถามว่าจะลดได้หน่วยลงละเท่าไหร่
ไม่มีคำตอบท่านบอกว่าเดี๋ยวคอยฟังดีกว่าดีกว่า
พูดไปก่อนไม่ดีคอยฟังตอนบ่ายวันที่สิบสาม
ก็คือบ่ายวันนี้ นี่ต้องลุ้นตรงนี้
รัฐมนตรีพลังงานว่ายังไง
เพราะมันเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีพลังงานโดยตรง
รัฐมนตรีพลังงานคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
บอกว่า เรื่องราคาพลังงาน จะเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วน
โดยระยะสั้นต้องเร่งแก้ไขทันทีเท่าที่จะทำได้
ภายใต้โครงสร้าง ปัจจุบัน
ระยะยาวต้องดูเรื่องราคาพลังงานทั้งน้ำมันและไฟฟ้า ว่าจะปรับปรุงยังไง
นี่ แล้วก็มาตอนท้าย
รัฐมนตรีพลังงานท่านบอก ให้เราจำไว้นะ ขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลให้ความสำคัญ กับประชาชนมากกว่าการทำธุรกิจด้านพลังงาน
ขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับประชาชนมากกว่าการทำธุรกิจด้านพลังงาน
กับเรื่องที่สอง จะทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการด้านพลังงานในราคาที่เหมาะสม
จะวางโครงสร้างในระยะยาวให้เกิดความมั่นคงทางด้านพลังงาน
ฉะนั้นบ่ายวันนี้ คอยฟังว่า
ค่าน้ำมัน ค่าไฟจะลดลงมายังไง
ส่วนเรื่องการลดราคาตัวโดยสารรถไฟฟ้า
อันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าน่าจะเข้าคอรมอวันนี้ได้
สายสีแดงสายสีม่วง
อาจจะเข้าคอลโลมอวันนี้ได้ยังไม่ชัด
ว่าจะเข้าคอลโลมอนัดนี้หรือนัดหน้าเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่า
ฝ่ายที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ย เขาเตรียมเอกสารให้คอรมอ ได้ทันหรือไม่ทัน
คือเรื่องที่จะเข้าประชุมคอรมอเนี่ย ไม่ใช่ไปพูดกันปากเปล่านะ
มันจะต้องมีเอกสารรองรับที่จะให้คอรมอพิจารณา
ฉะนั้นข้าราชการประจำหรือฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ย เขาต้องทำงานกันทั้งวันทั้งคืนน่ะ
เพื่อเตรียมเอกสาร เข้าที่ประชุมคอลโลมอ
ฉะนั้น คอยตามดูอีกเรื่องหนึ่ง ฟังดูเหมือนว่าไม่เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรง
แต่มันเกี่ยวกับเรื่องการหารายได้เข้าประเทศ
รายได้ที่สำคัญมากที่สุดที่จะมาฉุดกระแสเศรษฐกิจคือรายได้จากการท่องเที่ยว
เรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งก็คือว่าเราอยากได้นักท่องเที่ยวจีนเข้ามามาก
ที่ผ่านมามันพลาดเป้าไปเยอะทำยังไงให้เขาเข้ามาให้มาก
ก็มีข้อเสนอให้เรายกเว้นวีซ่านักท่องเที่ยวจีน
ฉะนั้น วันนี้ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะมี มติคอรมอเรื่องนี้ออกมาด้วย
เรื่องเว้นวีซ่านักท่องเที่ยวจีน แล้วถ้ามีมติออกมาวันนี้
ปีหกเจ็ด ใช้เวลาระยะเวลาห้าเดือน
ระยะเวลาห้าเดือนเนี่ยมันมีความหมายยังไง
วันที่หนึ่งตุลานี้ เป็นวันชาติจีน
วันที่สิบกุมภา หกเจ็ด เป็นวันตรุษจีน
ทั้งวันชาติจีนทั้งวันตรุษจีน
เป็นช่วงเวลาที่คนจีนเดินทางออกนอกประเทศมาก
เราก็คาดว่าเราจะได้อานิสงส์
จากการยกเว้นวีซ่าคนจีนจะเข้ามามากมากขึ้น
เรื่องนี้เนี่ยภาคธุรกิจเอกชนเกี่ยวการท่องเที่ยวก็คาดหวังกันมาก
เพราะว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย
มันซบเซามานานหลายปี
โรงแรมก็แย่ร้านอาหารก็แย่

ร้านให้เช่าเรือเช่ารถ แย่ไปหมด
คนก็ตกงานกันเยอะแยะคนเคยมีงานทำอยู่ดีตกงาน

ฉะนั้นการยกเว้นวีซ่านักท่องเที่ยวจีนจึงเป็นความหวัง
แล้วผมดูทรง ดูทรงนายกนะ
ท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น
ทันทีที่ได้รับโหวตเป็นนายกวันรุ่งขึ้น
ไปดูเรื่องการท่องเที่ยวก่อนไปภูเก็ตไปพังงา

เมื่อวานเนี่ย ประชุมอยู่ในคอรมอเป็นประชุมอยู่ที่สภาแท้ๆ
ท่านยังปลีกตัวออกมา
มาร่วมประชุมกับการประชุมเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ซึ่งมีรัฐมนตรีท่องเที่ยวเป็นประธาน
มีบุคลากรมีผู้บริหารภาครัฐภาคเอกชน มาประชุมกันเยอะ

เรื่องนี้แหละ เรื่องเร่งรัดมาตรการหานักท่องเที่ยวเข้าประเทศเนี่ย
ฉะนั้นผมคิดว่า
มันก็น่าจะมีข่าวดีออกมาเยอะตอนบ่ายวันนี้
แต่เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย
เรื่องการยกเว้นวีซ่าคนจีนเนี่ย
ก็มีคนติงมาผ่านผมมาเยอะ

คนจีนสีเทาเนี่ยมันเข้ามาก่อกรรมทำเข็น
บ้านเราไว้เยอะหลายเรื่องที่เป็นข่าวใหญ่กันมาเนี่ย
เอาแล้วถ้า ยกเว้นวีซ่า
ไอ้พวกนี้มันไม่ฉวยโอกาสมาลุมมาตุ้ม
เข้ามาก่อกรรมทำเข็นกับคนไทยอีกเหรอ
เมื่อวานนี้ได้เห็นหัวข้อข่าวว่า
สตม พร้อมรับฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวจีน
สตมก็คือสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
พลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์
ผู้บัญชาการสตมบอกว่า
เมื่อเร็วนี้ตำรวจตมได้เข้าพบกับทางการจีน
ไปพบเพื่อหารือเกี่ยวกับแก๊งคอนเซนเตอร์
ที่จะฉวยโอกาสเข้ามาทำผิดกฎหมายในเมืองไทยเนี่ย
เขาบอกว่าได้เตรียมมาตรการที่จะมาบังคับใช้ไว้แล้ว
เตรียมมาตรการอะไรไว้บ้างเช่น
จะมีระบบติดตามตัวนักท่องเที่ยวนะ
แล้วเขาจะทำเป็นแอปพลิเคชัน
แปลว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาทุกคนเนี่ย
อยู่ในแอปนี้หมดติดตามตัวได้

จากที่นี่ไปจังหวัดไหนจากจังหวัดนี้ไปจังหวัดไหน

นี่เขาก็ทันสมัยเขากำลังทำเรื่องนี้อยู่

ไม่อยากให้นโยบายดีเนี่ย
มามีเสียหายมามีผลเสียหาย
ในภายหลัง ยกเว้นวีซ่า
แต่ว่าอย่าให้จีนสีเทา
เข้ามาก่อกรรมทำเข็นกับคนไทยอีกก็แล้วกัน
นี่คือเรื่องที่จะต้องรอฟังบ่ายวันนี้แหละครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ